ทีนี้ค่ะเรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาคุณยายวัยเจ็ดสิบค่ะ
ยืนรอรถประจำทางอยู่ริมถนนที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็กระชากระเป๋าเห็นไหมคะ
กระชากระเป๋าไปแล้วในกระเป๋าเนี่ยมีทั้งเงินสดมีทั้งโทรศัพท์มือถือ
สุดท้ายจับคนร้ายได้คนร้ายเนี่ยอุตส่าห์เรียนจบปริญญาตรี
แล้วเนี่ยมาก่อเหตุชิงทรัพย์แบบนี้อ้างว่าตกงาน
ไม่มีเงินก็เลยมาก่อเหตุ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่สารารอรถประจำทางริมถนนหมู่สิบตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ผู้เสียหายคือนางอำนวยเที่ยงธรรมอายุเจ็ดสิบค่ะ
คุณยายอำนวยเนี่ยนั่งรอรถประจำทางอยู่นะคะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์คันนี้แหละ
ขี่มาแล้วก็กระชากระเป๋าไปแล้วก็หนีไปเลย
สินที่คนร้ายได้ไปมีเงินสดจำนวนห้าพันบาท
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องราคา เจ็ดพัน บาทแล้วก็มีเอกสารต่างๆด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้าสิงหาคม
ล่าสุดพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกภาสกรทุนทรัพย์ผู้กำกับการสภ.พานทองก็ร่วมกันแถลงข่าวจับกุมคนร้ายในคดีนี้ค่ะ
คนร้ายที่ก่อเหตุนี้ชื่อว่านายสุขสรรคเอี่ยมสะอาดอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกจับ
ของกลางยังอยู่ค่ะโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเป็นของผู้เสียหายนะคะ
เสื้อผ้าที่คนร้ายสวมใส่ในวันลงมือก่อเหตุหมวกกันน็อกรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ในการก่อเหตุยังอยู่ครบหมดนะคะ
การจับกลุ่มในครั้งนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนสพพานทองสืบจนรู้ว่าคนร้ายคือนายสุขสรรค
ก็ตามไปจับได้ที่ห้องพักไม่มีชื่อในตำบลหนองหง ทีเนี้ยค่ะ
นายสุขสรรค์รับสารภาพว่าวิ่งราวทรัพย์จริง ทรัพย์สินที่ได้มาเอาไปขายอยากจะเอาเงินมาใช้จ่าย
ตัวนายสุขสรรค์โอ้โหอุตส่าห์เรียนจบปริญญาตรีไม่น่าเลยนะคะ
จบปริญญาตรีสาขาอุตสาหกรรม จากสถาบันการศึกษาแห่ง
หางานทำไม่ได้เอาทองไปจำนำพอจำนำได้เงินมาก็ใช้เงินหมด
มาก่อเหตุนี้เขาอ้างว่าจะหาเงินกลับบ้าน
ไม่รู้จะหาเงินวิธีไหนก็เลยวิ่งราวทรัพย์เอาซะเลย
จะได้มีเงินกลับบ้าน มันเป็นคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นนะคะ

ส่งพนักงานสอบสวนสพพานทองเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นี่แหละฮะกลายเป็นเรื่องเลยทีนี้